มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของในไอซ์กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เอายืนยันเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะคะว่า
น่าจะมีความเป็นไปได้ที่พบหลักฐานว่าในไอซ์เนี่ยฆ่าสาม
ศพศพแรกก็คือนางสาวกิ๊กนางสาวกิ๊กนี่ยืนยันไปแล้วนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วเพราะว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจน
ส่วนอีกสองศพเป็นกระดูกที่พบอยู่ในบ่อน้ำ
ของบ้านในไอซ์ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็รอผลตรวจดีเอ็นเออะไรต่างจากทางโรงพยาบาลก่อน
อย่างไรก็ตามก็มีข่าวมาเรื่อยว่าในไอซ์อาจจะฆ่าคนอื่นเพิ่มเติม
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าใครที่รู้ข้อมูลมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย ใช่ค่ะ แจ้งเบาะแสหน่อย
โดยเฉพาะข้อมูลล่าสุดที่บอกว่ามีการฆ่าคนแล้วก็เอาไปฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง
ตำรวจว่าบอกว่าใครรู้มาบอกหน่อยเพราะบ้านหลังนี้ยี่สิบไร่
ต้นมะม่วงอีกห้าสิบต้น นี่ทำเป็นเล่นไปเอาไปเอามานี่ไอซ์นี่กลายเป็นฆาตกร
ฆ่าต่อเนื่องคล้ายๆกับสมคิดพุ่มพวงเลยนะ มีหลายศพด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นคำบอกเล่าจากพยานอยู่
ตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ส่วนข้อสงสัยที่นี่แหละค่ะบอกว่าอาจจะมีมากกว่าสามศพเรื่องนี้ไปถามตำรวจค่ะ
พลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า จากพยานหลักฐานตอนนี้ยังพบว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านยืนยันอยู่ที่ยอดแค่นี้นะคะสามศพ
คือก่อนหน้านี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นเด็กอายุ สิบสอง ปี เป็นเด็กผู้หญิง อีกหนึ่งคนชื่อว่านางสาวออย เป็นเด็กที่เข้ามารับงานอยู่ที่บ้านในไอซ์เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจก่อนนะคะส่วนนางสาวกิ๊กเนี่ยดำเนินคดีไปแล้วเรียบร้อย อีกหนึ่งกระแสข่าวที่บอกว่าในไอซ์ยิงคนงานเป็นชาวต่างด้าวอืม ครับ แล้วก็ฝังศพอำ
บัติธรรมเทพประธานพรค่ะทันทีที่หลวงพ่อวัลลภเนี่ย
มาถึงท่านบอกสัมผัสได้ถึงวิญญาณผู้หญิงประมาณ สามสี่ คนวนเวียนอยู่ในแถวนี้
ค่ะ วิญญาณเหล่านี้ไปไหนไม่ได้ท่านบอกแบบนี้จากนั้นท่านจุดธูปหนึ่งดอกค่ะ
ไปที่จุดที่พบโครงกระดูกคือบ่อน้ำท่านบอกท่านจุดธูปหนึ่งดอก
แล้วก็เดินไปรอบบ่อน้ำแล้วสวดบทกุศลธรรมมา บทสวดในงานศพ
อ่าแล้วก็กรวดน้ำแผ่เมตตาบอกว่านี่เป็นการปลดปล่อยวิญญาณไปสู่สุคติ
ภายหลังจากที่หลวงพ่อทำพิธีเสร็จเรียบร้อยออกมาคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าสัมผัสได้นะวิญญาณที่บ้านของในไอซ์เป็นวิญญาณผู้หญิงทั้งหมดเลย
คนเป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบปี
เนี่ยค่ะ นี่ครับ นี่เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองให้ดู ให้ดูให้ดู
ให้ดูนี่นี่คือลักษณะสิ่งที่หลวงพ่อสัมผัสได้
มีผู้หญิงประมาณสี่คน สองถึงสาม คนอายุประมาณยี่สิบส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยประมาณอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าแม้จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้แล้วแต่ว่าเขาไปไหนไม่ได้นะคะ
ทั้งนี้ท่านก็เลยอยากจะขออนุญาตเจ้าของบ้านก็คือป้าของในไอซ์ที่ดูแลบริเวณบ้านให้นายไอซ์ตอนนี้เนี่ยนะ ค่ะ
พระอาจารย์อยากเข้าไปปักกฎนั่งวิปัสสนากรรมฐานสักหนึ่งคืน
อยากจะแผ่บุญกุศลให้กับวิญญาณไปสู่สุขติบอกขอมาปักกรดได้ไหม
หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเพราะอะไรเป็นวันพระไง
เนื่องจากการวิปัสนาในวันพระจะส่งผลได้ดีกว่าสื่อสารวิญญาณได้ดีกว่า
จะได้ให้เขาไปสู่สุขติหลวงพ่อบอกแบบนี้ฟังเสียงหลวงพ่อหน่อยค่ะ
คือว่าหลวงพ่อมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเจอญาติพวกพี่น้อง ที่อยู่ที่นี่
ตอนนี้มันเขาไม่ให้เข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีความรู้สึกว่าว่าเหมือนเป็นวิญญาณถูก ถูกกักขังไว้
แล้วก็เขาไม่รู้จักญาติพี่น้องแล้วก็อยากจะเขาอยากจะปลดปล่อย
อยากจะไปหาพี่น้อง ก็ให้พระวิปัสสนาแล้วก็นั่งกรรมฐานแล้วก็จะรู้
คนชื่อไอนี่เขาสามารถจะฆ่าเฉพาะผู้หญิง อืม สภาพเพราะผู้หญิงมี อายุประมาณยี่สิบขึ้นอะยี่สิบ ใช่ ถ้าเป็นกลางคืนนี่โอ้โห ที่เราสัมผัสได้ที่เราเห็นนะ
ดีเลย กลางคืนนี้ยิ่งจะสัมผัสรู้เลย คดีในไอซ์ตอนนี้รออย่างเดียวรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ